ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบศพสาวนิรนามถูกฆ่ายัดกระเป๋าเดินทาง
ถ่วงหินทิ้งแม่น้ำโขงติดกับแพจอดเรือของหน่วยรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงในจังหวัดนครพนม
ผิวขาวสวมเสื้อยืดแขนกุดสีฟ้ากางเกงยีนขายาวสีน้ำเงินถูกคลุมด้วยถุงดำทั้งตัวยัดอยู่ในกระเป๋าเดินทาง
และพบหินภูเขาขนาดใหญ่ยัดถ่วงในกระเป๋าให้จมน้ำแต่ไม่พบเอกสารหลักฐานใดๆ
ผลชนสูตรเบื้องต้นพบว่าหญิงสาวปริศนาถูกทำร้ายด้วยของแข็งทุบตีใบหน้าและพบหัวกระสุนฝังอยู่ที่ศีรษะสองนัด
เสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าวันก่อนพบศพและน่าจะถูกฆ่ามาจากพื้นที่อื่น
ที่คิดว่าเป็นผู้หญิงเพราะมันมีคล้ายๆกับเสื้อชั้นในครับ พอตอนกรีดดูครับ
เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าน่าจะโดนฆาตกรรมมาจากที่ไหนยังไง คิด
น่าจะฆาตกรรมครับแต่ที่ไปที่มา มันรับปากไม่ได้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นที่ไหนครับ
ตำรวจเร่งแกะรอยจากหลักฐานเสื้อผ้าแบรนด์เนมที่มีราคาพอสมควรคาดว่าไม่ใช่ชาวบ้านทั่วไป
แว่นตายี่ห้อกุชชี่โดยเฉพาะกระเป๋าที่ใช้บรรจุชิ้นส่วนศพเป็นยี่ห้อซึ่งเป็นที่นิยมแถบประเทศเพื่อนบ้าน
จึงเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่บ่งบอกได้ว่าผู้ตายเป็นคนมีฐานะไม่ใช่ชาวบ้านทั่วไปและไม่ใช่คนไทย
ต่อมามีนักธุรกิจชาวลาวเดินทางเข้ามาตรวจสอบรูปพรรณสันฐานและมั่นใจว่าผู้ตายคือ
นางวิภาพรอายุ สามสิบหก ปี ประธานบริษัทเอกชนขนาดใหญ่เกี่ยวกับโครงการก่อสร้างการค้าการลงทุนที่นครหลวงเวียงจันทร์
มูลค่าวงเงินการลงทุนหลายร้อยล้านบาท
นางวิภาพรหายตัวไปพร้อมกับลูกสาววัยสี่ขวบเมื่อวันที่
กันยายนจากนครหลวงเวียงจันทร์สปปลาววันที่ยี่สิบแปดกันยายน
พบศพนางวิพาพรถูกฆ่ายัดกระเป๋าในพื้นที่จังหวัดนครพนม
วันที่หนึ่งตุลาคมรถเบนซ์สีดำของผู้ตายถูกทิ้งแม่น้ำโขง
ใกล้กับนครหลวงเวงจันทร์ และปัจจุบันลูกสาววัยสี่ขวบ
ยังไม่พบตัวและไม่ทราบชะตากรรม
เมื่อวิเคราะห์จากการไหลของกระแสน้ำ
กระเป๋าใบนี้อาจถูกน้ำพัดมาจากประเทศเพื่อนบ้านที่นครหลวงเวียงจันทร์
เพราะจากรัศมีสามารถไหลตามแม่น้ำโขงได้ไกลหลายร้อยกิโลเมตร
จนติดริมตลิ่งในพื้นที่จังหวัดนครพนม
ต่อมาญาติไฮโซลาวรับศพไปทำพิธีชาปนกิจ
ตามความเชื่อของชาวลาวเชื้อสายจีน
ตกแต่งสถานที่งานศพสวยงามสมฐานะ
ประดับเมนด้วยดอกไม้สดสีขาวสลับสีชมพู
ก่อนนำอาถิกลับไปบรรจุในสุสานบ้านเกิด
ที่แขวงอุดมไซสปปลาว
แม้จะรู้ว่าศพหญิงนิรนามเป็นใคร
แต่ก็ยังไม่สามารถติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายได้

ส่วนการติดตามตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ตำรวจแผนกสืบสวนคดีอาญาสปปลาว

มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป